ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายเดือนมกราคมปีหน้านะครับ
และเชื่อว่าก่อนที่จะตัดตัวจะมีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดนะครับ

แข่งที่ไทย แปดถึงยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับ

ทวิปเอเชียแข่งขันในโอลิมปิกเกม สองพัน

ล่าสุดได้มีการสรุปโปรแกรมการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย
ไว้เบื้องต้นนะครับคือในช่วงก่อนปีใหม่
ทีมไทยจะอุ่นเครื่องกับทีมจากระดับไทยลีก
ที่อยู่ในช่วงปรีซีซั่นเป็นจำนวน หนึ่ง เกม

ที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึก
ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียอีกหนึ่งเกม
ซึ่งการประกาศรายชื่อผู้เล่น สามสิบ ชุดแรก สามสิบ คนชุดแรกนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ
โดยอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทยจะมีเวลาในการพิจารณาฟอร์มการเล่นของผู้เล่นในแคมป์เป็นเวลาเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ละทีมมีโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นได้อีกในการประชุมผู้จัดการทีมที่จะมีเกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนการแข่งขัน
ซึ่งนักเตะที่จะเปลี่ยนเข้ามานะคะจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มชื่อที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า ห้าสิบ คนเท่านั้นค่ะ

นัดแรก แปด มกราคมเจอกับบาเรน

ทั้ง สาม นัดก็จะเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เวลาเดียวกันนะครับสองทุ่มสิบห้าครับ